ข่าวแรกข่าวแรกเป็นเรื่องราวของธรรมชาติที่สรรสร้าง
ถ้าไปจังหวัดพยาวตอนนี้พยาวขึ้นชื่อนะครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งพยาวมีแหล่งท่องเที่ยวหลายหลากนะครับ
และที่สำคัญครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับ
เขาบอกว่าอุโมงต้นไม้สักนะครับ
เป็นอุโมงยาวหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
อยู่ที่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

ปีที่ผ่านมาเป็นการปลูกแบบนี้
และเติบโตจนถึงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

ใช่ดอกไม้ดอกดอกศักดิ์ก็ออกด้วยนะครับ

สองข้างทางจนคล้ายอุโมงต้นไม้เป็นแนวยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ครับ

แก่ผู้ที่ใช้เส้นทางบนถนนในหมู่บ้าน
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
โดยนายชัยบุญค่ำชาวบ้านวัยหกสิบปีเล่าว่า
ชาวบ้านในชุมชนได้ร่วมกันปลูกต้นศักดิ์ในบริเวณนี้
ตั้งแต่ช่วงสิบปีที่ผ่านมา
จนทำให้ถนนสายนี้มีต้นศักดิ์ขึ้นเรียงราย

และกลายเป็นอุโมงต้นศักดิ์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวของจังหวัดพะเยา ครับ
เป็นบอกว่าไปทีไรก็มีความสุขต้อง
ต้องบอกว่าเก็บเป็นที่ระลึกไว้หน่อยนะ

ดูทุ่งนาสีเขียวอยู่ข้างทาง
ตลอดสองข้างทางเนี่ยโอ้สวยงามนะฮะ

ชาวบ้านช่วยกันพัฒนาพื้นที่และดูแลต้นศักดิ์ทั้งหมดเป็นอย่างดี
เพื่อทำให้ถนนสายนี้มีความร่มรื่นสวยงาม
โดยในเฉพาะช่วงฤดูฝนแบบนี้แหละครับ
และฤดูหนาวยิ่งสวยงาม
โอ้โหมีโอกาสอยากไปมากนะครับ
ต้นศักดิ์นับเป็นพืชทางเศรษฐกิจนะครับ
ซึ่งเป็นบอกว่าอยู่ในป่าธรรมชาติ
ขึ้นกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในภาคเหนือภาคกลางตอนบน
แต่ปัจจุบันไม้สักในป่าธรรมชาติลดน้อยลงครับ
จึงทำให้มีการปลูกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก

โอ้โห เช้าแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ได้สูดอากาศได้เห็นทุ่งกว้างสีเขียวแบบนี้นะครับ

ใช่ฮะ สดชื่นดีอะ นะครับอ่าสูดอากาศเผื่อด้วยใครที่ได้ไปที่พะเยาแห่งนี้นะครับ ดู ใช่ค่ะ